พระพุทธปฏิมาแบบพระอิริยบทสายญาติคือบรรทมตะแคงขวา
หัดขวารองรับพระเสียร
หัดซ้ายวางทอดตามพระปรัชหรือสีข้าง
แต่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส
ได้มีพระวินิจฉัยว่าเป็นปางปรินิพพาน
พระพุทธศัยญาติในพระวิหารพระศาสดาวัดบวรนิเวศวิหาร
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อันเชิญมาจากวัดพระพายหลวงจังหวัดสุโขทัย
มีพุทธลักษณะซึ่งปฏิมากรเอกเขียนยิ้มสิริ
จัดให้เป็นพระนอนที่ดีเลิศที่สุดในโลก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน